ฟุตบอลค่อนข้างที่จะติดตาแฟนนะครับนอกเหนือจากฟุตบอลไทย
พรีเมอร์ลีกแล้วก็ยังมีไฮไลท์ฟุตซอลมาฝากกันด้วยครับ เกิดอะไรขึ้นกับชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวดูการแข่งขันในคู่นี้ซึ่งเราถ่ายทอดสดให้ติดตามกันเมื่อวานนะครับ
ในช่วงเวลาบ่ายสองโมงครึ่งชนบุรีบุกไปเยือนธรรมศาสตร์ยังบัตรนะครับ
ทีมน้องใหม่อันดับแปดที่ดูแล้วน่าจะรอดพ้นจากการตกชั้นนะครับ
แต่เกมนี้หลายคนบอกว่าชมบุรีนั้นต้องการสามคะแนนเพื่อกดดันท่าเรือ
และพวกเขาออกสตาร์ทดีครับ ขึ้นนำในช่วงสี่นาทีแรกครับ
ได้ประตูเร็วจากซาป้านะครับ แต่เจ้าบ้านมาตีเสมอ
โอ้ลูกนี้กำแพงก็เปิดช่องให้อยู่แล้วครับยิงแล้วรับกระชอกนะครับ
บอลไปจบที่รังสิมันจันนพคุณครับตามซ้ำหนึ่งต่อหนึ่งให้ธรรมศาสตร์นาทีสิบหก
แต่ว่าชนบุรีก็ กลับมาได้นะครับก่อนหมดเวลา พีเด็ดแรกนาทีเดียวครับ
ได้ประตูเล่น corner เร็วครับกฤษดาจ่ายให้กับโซฮวุฒิครับ
สะกิดบอลเข้าไป แต่ครึ่งหลังเนี่ยมันหนังคนละม้วนเลยครับ
ทีมน้องใหม่แก้เกมมาดีนะครับ ยิงแซงนะครับได้สองประตู
จากอนันวัฒน์ทรัพย์อุดมนะครับนาทียี่สิบสี่แล้วก็จังหวะสวนกลับครับ
เป็นพีรพัฒน์หลินสวาสครับนาทียี่สิบเจ็ด
ขึ้นนำสามสองแล้วธรรมศาสตร์หนีห่างเป็นสี่สองครับ
บอลมันขุกคลิกยกลูกนี้มีฉลับผู้เล่นของชลบุรีครับ
พงศธรเพิ่มภูมิครับ
นาทีสามสิบสาม บลูเวฟน่าจะกลับมาในเกมได้นะครับพวกเขาได้
จุดโทษจุดที่สองระยะสิบเมตรนะครับสองครั้งจากสุภวุฒิแล้วก็จิรวัตรไม่เข้าเลยครับ
ทั้งสองครั้ง ติดเซฟของพานุรัตน์โอลานครับประตู

จากจุตินันรักษาทรัพย์ครับ ไปกันใหญ่เลยครับหกต่อ
ก่อนจะมาได้ประตูในช่วงท้ายครับจากจิรวัตรสอนวิเชียนปลอบใจไป
จบเกมธรรมศาสตร์ยังบัตรครับพลิกล็อกเอาชนะชลบุรีไป หกสาม ครับ
ชมบุรียังอยู่ที่สองเท่าเดิมตามหลังการท่าเรือจากฝูงถึงแปดแต้มแล้วครับ